มาดูอีเวนต์นี้กันดีกว่านะคะต้องบอกว่า
안녕하세요 คาซามิดา

หล่อมากคิมซูฮยอนค่ะ
ลัดฟ้ามาอีวงอีเวนต์ออล่ากระจายค่ะ
และงานเดียวกันเนี่ยค่ะซุปตาเมืองไทยเราไปร่วมแจมกันเพียบเลยค่ะ
ตบเท้ามาตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
แมทพิรณีนะคะคุณมาร์ชจุธาวุฒิพร้อมใจกันแบบว่า
มาดูความหล่อออร่าของซุปตาคนนี้
แล้วก็บอกว่าโอ้โหตัวจริงหล่อพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
และงานนี้เองค่ะสาวแมทก็ได้มาอัปเดตสถานะหัวใจของเธอด้วยนะคะ
หลังจากที่ประกาศกลางรายการดังว่าตอนนี้หนูโสดสนิท
แต่หลายคนก็ไม่เชื่อสวยขนาดนี้จะโสดได้ยังไงค่ะ
ซึ่งสาเหตุที่หลายคนไม่เชื่อนะคะก็มาจากทริปหัวหินนี่แหละค่ะ
ที่มีภาพควงคู่กับหนุ่มคนหนึ่งไปเที่ยวด้วยกัน
นอกจากนี้ก็นะคะก็ยังมีหนุ่มที่ชื่อจุดนี่
ที่ถ่ายสตอรี่พร้อมแท็กไปถึงสาวแมทอีกนะคะ
หลายคนก็ชวนสงสัยนะคะว่าเป็นคนพิเศษหรือเปล่า
รวมถึงใครที่ติดตามสาวแมทผ่านทางโซเชียลนะคะ
ก็น่าจะคิดตรงกันว่าชีวิตช่วงนี้แมทก็เอาพูดตรงสดใสอะ
น่าจะมีแฟนน่าจะมีคนรู้ใจค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้แมทตอบแบบม้วนเดียวจบเลยนะคะ
ว่าพี่คะตอนนี้หนู status คือซิงเกิลค่ะ

สนิทมากแล้วก็ไม่พร้อมเปิดใจใครทั้งนั้นค่ะ
ส่วนที่แฟนละครเชียร์ให้จิ้นกับหนุ่มเกรทเนาะ
หลายคนก็เห็นเขาจิ้นกันโอ้นะคะเธอบอกว่าจริงพี่เกรทก็น่ารักนะคะ
แต่ว่าเป็นพี่ชายที่แสนดีเท่านั้นแหละจ้า

ค่ะ โสดค่ะ ไม่ต้องถามค่ะเราทุกคนต่างเป็นเพื่อนกัน
คู่จิ้น return เหมือนมองตาก็คือรู้รู้มุกอะไรอย่างเงี้ย
คนนั้นเขาก็บอกว่าเขาโสดตลอดเวลาอยู่แล้ว
แมทไม่เห็นว่าเขาจะเคยแบบยอมรับอุ๊บ
คิดภาพไม่ออกจริงแล้วก็ไม่กล้าคิดด้วย

พี่ชายที่แสนดีค่ะพี่ชายที่แสนดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว อืม
เอาเป็นว่าติดตามต่อไปนะคะเดี๋ยวน้องจะมีละครแล้วค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณแม่คนสวยคุณมิวนิษฐาค่ะ

คุณผู้ชมนะคะก็ไปสองต่อสองที่สวิสเตอร์แลนด์ค่ะ
ซึ่งบอกเลยนะคะว่ามิวแฮปปี้มากเลยค่ะ
ส่วนใครที่ลุ้นนะคะว่าทริปนี้จะได้แบบจะได้เบบีคนที่สองหรือเปล่านะคะ
งานนี้สาวมิวบอกว่าพี่เอาจริงหนูก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน

และพูดถึงเด็กหญิงมารินหลายคนก็ไม่ไม่พลาดที่จะแบบแซวเรื่องผม

เพราะว่าตอนนี้น้องมารินผมยาวติดกิ๊บได้แล้วจ้า
เป็นที่ที่เราเหมือนแบบคุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า
อยากจะไปที่นี่เหมือนคุณแซนก็เคยไปมาแล้วแหละ
แล้วเขาก็บอกว่าแบบที่นี่เขาไปแล้วเขาชอบเขาอยากจะพาเราไป
ก็มีนะแล้วก็แบบว่าอยากจะไปสวีทนิดนึง
ข่าวดีไหมคะ ก็
ก็อยากจะลุ้นด้วยเหมือนกันค่ะ มีไหมคะ มันก็
มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราก็มีวางแผนไว้อะไร

กิฟที่ซื้อเก็บไว้ได้ใช้หรือยัง

แต่ว่าด้วยความที่มารินไม่ได้ติดตั้งแต่เด็ก

ก็จะดึงติดได้แบบแป๊บนึงดึงออก
ก็รู้สึกว่าแบบเอ้าอุตส่าห์ร้อยผมมานะลูกอะไร

ก็ยังบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกสาวผมก็ยาว

สาวจำหน้าคุณพ่อคุณแม่ได้ยังกลับมาจากฮันนีมูน